ไปดูเหตุการณ์ลักวิ่งชิงปล้นกันหน่อยคุณผู้ชม
ทรัพย์สินต้องระมัดระวังนะคะในช่วงนี้
กรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งทำทีไปดูทองที่ร้านทอง
แล้วก็ฉวยโอกาสนะคะฉกไปเลย
นี่ค่ะเป็นภาพที่มีการโพสต์ลงไปเพื่อให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เข้ามาที่ร้านทองซึ่งอยู่หน้าตลาดผู้เตย
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะร้านทองโชคชัยนะคะ
เนี่ยค่ะเข้ามานะคะทำทีเป็นดูทองนะคะ
เลือกเส้นนู้นเส้นนี้นะคะ พอสบโอกาสสบจังหวะเนี่ยค่ะ ครับ
ก็ฉกทองแล้วก็วิ่งข้ามฝั่งขึ้นรถหลบหนีไปนะคะนี่ค่ะ
เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าพยายามจะวิ่งตามไปนี่วิ่งไปแล้ว
มาขโมยทองเลยเนี่ยนะ แบบนั้นเลยแล้วก็คือเจ้าของเนี่ย
เอาไม้ตามไปด้วยนะแล้วไม่ทันไงขึ้นรถไปแล้ว
แต่เจ้าของเนี่ยฝากรอยเอาไว้สองครั้งฟาดไปที่รถสองครั้ง
คือขึ้นรถแล้วตามไม่ได้แล้วอะเพราะเจ้าของวิ่งตามออกมาก็ไม่ทันนะคะ
ฟาดไปที่รถได้สองครั้งค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
คนร้ายได้สร้อยคอทองคำน้ำหนักเส้นละหนึ่งบาทไปสองเส้นนะคะ
แล้วข่าวล่าสุดแจ้งมาแบบนี้คุณผู้ชมตามจับได้แล้วค่ะอืม
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
คือมีงานมีการทำแต่เขาบอกว่าบริษัทที่ทำงานเนี่ย
ให้หยุดชั่วคราวเพราะโควิด เธอก็เลยไม่มีเงินไปใช้หนี้นอกระบบนะคะ ครับ
พอชิงทองได้แล้วเนี่ยก็ขับรถไปหาแฟนที่อยุธยา ย่า ฮะ
เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวค่ะเนี่ยค่ะก็มีการเจรจากับเจ้าของร้านทอง
เอาทองมาคืนแล้วแต่ทางตำรวจสภ.พุเตยตั้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์
โดยใช้ยานพาหนะก็มีโทษจำคุกห้าปีค่ะ ครับ